ไปที่กาฬสินธุ์กันหน่อยครับ นาทีโปลิสจับขโมยฮะตำรวจจับผู้ร้ายครับ
ขโมยจักรยานแล้วไปซ่อนในกองฟางไปดูว่าจะจับได้ไหม

คนในคลิปพูดแบบนี้ตอนแรกซ่อนในกองฟาง
เอาไม้ไล่ทุบโดนหัวโป๊กโอ๊ยเจ็บวิ่งเลยครับ
ชาวบ้านและตำรวจไล่ตามฮะวิ่งไล่ตามสุดท้าย
มีคนตะโกนบอกปล่อยมันวิ่งไปเดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็หยุด
คือเหตุการณ์นี้พลเมืองดีเขาแจ้งตำรวจครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
บอกว่ามีหัวขโมยย่องเข้ามาขโมยของภายในสวนของผู้เสียหายนะครับ
เกิดกลางทุ่งนาในพื้นที่อำเภอนามนจังหวัดกาลสิน
ก็จะเป็นแบบนี้ฮะมีเพลิงพักมีทุ่งหญ้ามีกองฟางแล้วก็มีเถียงนา
ตำรวจสพนามนพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่รวมพลังกันฮะ
ไล่จับคนร้าย คนร้ายเนี่ยพอรู้ว่ากำลังจะโดนจับ
ตอนแรกเขาไปซ่อนตัวในเถียงนาแล้วไปมุดอยู่ใต้กองฟางครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
เดี๋ยวลองดูกองฟางจุดที่ไปเจอเขาตอนแรกนะ
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านถือไม้หน้าสามคนละอันเนี่ยฮะ
แล้วไล่ทุบนึกถึงภาพสิพี่มิ้วคุณผู้ชม

ทุบแรงๆก็ทุบมาเรื่อยๆอ่าไล่มาไล่มาโดนหัวโป๊กเขาวิ่งเลยครับ

แล้วรอดไหมจากกองฟางไปหลบที่เล้าไก่ของชาวบ้าน
ห่างจากจุดเดิมอีกหนึ่งกิโลเมตร
นี่สองกิโลแล้วนะเนี่ยที่คุณหนีเนี่ย
คนที่ไปพบคนร้ายก็คือผู้ใหญ่บ้านครับตาไวมาก
คนร้ายเขาซ่อนตัวอีกรอบหนึ่งโดยเอาตะข่ายสีน้ำเงินนะครับเอามาพรางตัว
นี่เขาไปชี้จุดให้ดูนี่ตะข่ายแบบนี้เอามาพรางตัวเอาไว้กะว่ามองไม่เห็นนะฮะ
สุดท้ายตำรวจเจอครับก็เลยอ้าวเอาเชือกมัดมือแล้วคุมตัวไปโรงพักนามน
คนก่อเหตุชื่อว่านายเรืองชัยหรือว่านายแมนอายุสามสิบสองปีครับ
เหตุผลของเขาบอกว่าผมตกงาน
จริงผมตั้งใจจะมาขุดลอกสระน้ำให้แหมแต่มันเห็นจักรยานแล้วมันอยากได้อะ
จักรยานโบราณฮะก็เลยเปลี่ยนใจขโมยของแล้วกันนี่นะฮะ
เขาบอกว่าผมแค่อยากได้ยางในและยางนอกของรถจักรยานเอาไปขาย

นี่ครับนี่เจ้าตัวโดนมัดมือไพ่หลังแบบนี้เลย
เขาย้ำว่าผมไม่ได้ต้องการขโมยของใหญ่
แค่อยากได้ยางนอกและยางในก็เท่านั้นครับ
มันก็คือการลักทรัพย์อยู่ดี บอกจะขโมยแค่ของเล็กๆไม่ได้ขโมยของใหญ่ ใช่ครับ

ถูกต้องแล้วคุณจะบอกว่าเอาก็ของคนในหมู่บ้านเดียวกันแหมผมขอหน่อยขอนิดไม่ได้นะครับ

ไม่ได้เด็ดขาดฮะคนที่ไปเจอหัวขโมยครับเขาบอกว่าจริงเมื่อวานนี้เห็นในแมนเนี่ย
เข้าไปขโมยรถจักรยานโบราณของผู้เสียหาย แล้วก่อนหน้านั้นนายแมนเคยแอบย่องเข้าไปภายในบ้านของเธอด้วยนะ
คนที่เจอคนแรกนะครับแต่รอบนั้นโดนหมาไล่กัดแมนก็เลยหนีก็คิดว่าคงจะเข็ดแล้วนะ
ยังยังไม่วายจะมาขโมยของบ้านคนอื่นอีกลองฟังครับ
พวกอะไร ค่ะเพราะมันเป็นเครื่องซ่อม อ่า เออแล้ววันที่มาอีกรอบสองประมาณนี้ เมื่อ

พอพี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้ซึ่งเป็นพลเมืองดีที่
ตาไวเห็นว่านายแมนกำลังจะขโมยของ
มาบอกปั๊บเขาก็เลยรีบไปดูเลยครับ
จะมองยังไง แต่ก็ไม่ควรมาขโมยแบบนี้ ตอนนี้แจ้งความแล้วเรียบร้อยครับ ต้องเอาผิดต่อให้เป็น ลูกหลาน ค่ะ
คนในหมู่บ้านจะเป็นชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกันทำแบบนี้ไม่ถูกต้องผิดคือผิดครับ
ก็จะได้เข็ดแล้วก็ไม่กล้าทำผิดอีกด้วยนะคะ